เนื้อน่องลาย ดิฉันไม่ได้พูดถึงอาหาร ฮะ
แต่พูดถึงน่องของเด็กนักเรียนม สอง
ลายเพราะว่าโดนครูเอาไม้หวดค่ะ

เห็นแล้วเสียวที่น่องยังไงไม่รู้คุณผู้ชม
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเด็กทำผิดอะไร
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะเพราะว่าในโพสต์เนี่ย
เขาก็ตั้งคำถามไว้ว่าเด็กผิดอะไร
และตีขนาดนี้พอดีหรือเกินไป
สื่อสังคมช่วยตรวจสอบหน่อย ครับ
บอกด้วยนะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนขยายโอกาส

ครูประจำชั้นเนี่ยตีนักเรียนชายมสองสี่คน

คนนึงเนี่ยบอกว่าไปส่งยายทำธุระโดนฟาด
อีกสามคนบอกว่าไปซื้อปากกาที่ร้านค้าในหมู่บ้านโดนฟาดค่ะ
ได้ข้อมูลมาแบบนี้เด็กเขาส่งมาให้ดูนะ

ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็ปรากฏว่าที่ห้องประชุมของโรงเรียนเนี่ย

ก็เชิญคณะกรรมการสถานศึกษา
เชิญครูเชิญผู้ปกครองของเด็กมสองที่โดนทำโทษเนี่ยนะ

ฝากฝั่งผู้ปกครองเขาก็พาลูกมสองเนี่ยนะ
ไปแจ้งความที่สพนแสง

ทีนี้ใช้เวลาคุยกันประมาณสองชั่วโมง

มติที่ประชุมบอกมาแบบนี้คุณ
ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

เด็กจะไปส่งยายทำธุระใช่ไหม
ไปซื้อปากกาที่ร้านค้าในหมู่บ้านใช่ไหม
ครูก็ต้องถามเหตุผลให้หมด

ไม่ใช่มีพฤติกรรมลงโทษเด็กรุนแรงเกินกว่าเหตุ

เพราะว่าเขาจะมีบทลงโทษไงเป็นข้อตกลง
ระหว่างทางโรงเรียนของคณะกรรมการสถานศึกษา

แล้วถ้าเกิดครูที่ลงโทษเด็กแบบรุนแรงเนี่ย
ระวังนะอาจจะโดนให้ออกจากโรงเรียนเลย

คือคุณครูอโนชาแก้วมหาวงศ์
ยกมือไหว้ขอโทษผู้ปกครอง

ให้เงินผู้ปกครองเด็กคนละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน
รวมถึงมีการผูกแขนทำขวัญ

ทีนี้คุยกับผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

มีการสั่งย้ายให้ไปปฏิบัติหน้าที่
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาอุดรธานี
ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวจะสอบข้อได้จริงของคุณครูก่อน